นี้ค่ะต้องตรวจสอบกันเพิ่มเติมกรณีบ้านสามชั้นไฟไหม้แล้วก็ถล่มลงมานะคะ

เหตุการณ์นี้มีความสูญเสียเพราะว่าเสียชีวิตห้าศพใต้ซากอาคารบ้านหลังนี้นะคะ
คือมีหนึ่งคนก็คือเป็นคนที่อาศัยอยู่ในบ้านเขาขึ้นไปหลบอยู่บนชั้นสองในห้องน้ำ
ส่วนอีกสี่คนคือเขาเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าไปช่วยเหลือเหตุการณ์นี้นะคะ
วันนี้ค่ะทางครอบครัวของกู้ภัยที่เสียชีวิตไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะ
นี่คือครอบครัวของนายสมัญญาประภัยอายุ สี่สิบสี่ ปี นายอัธพลท้วมทองอายุ ยี่สิบหก ปี
และนายสุทัศน์เปลี่ยนกลัดอายุสามสิบแปดปีกู้ภัยที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
ที่บริเวณตรงนี้ค่ะญาติญาติไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
เตรียมผ้าไตรสามชุดเครื่องเส้นไหว้ดอกไม้ทูบเทียนไปทำพิธีนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับนายสุเทพและนางอุบลคุณพ่อและคุณแม่ของนายอัธพลนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าคือโดยเฉพาะคุณพ่อเองอะนะคุณพ่อเนี่ยบอกว่า
พ่อเป็นอาสาสมัครกู้ภัยมาก่อน จนลูกชายเนี่ยก็เห็นพ่อตั้งแต่เด็ก
ลูกชายชอบมากอยากจะทำงานเหมือนพ่อตั้งแต่ลูกชายอายุ
เขาชอบมากงานอาสาเนี่ยช่วยทุกอย่างมาเป็นอาสากู้ภัยตามรอยพ่อ
ทำงานช่วยเหลือสังคมเป็นกู้ภัยมาหกปีนะคะ ช่วงต้นปีปีที่แล้วปี หกสาม
ลูกชายจะได้รับรหัสของสมาคมอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยธนบุรีรหัสททง
นหนูสองเจ็ด ทุกๆวันลูกชายก็จะออกไปเข้าเวรช่วยเหลือสังคม มีตารางวันไหนไปตลอดนะคะ
ตอนเช้ามืดวันเสาร์สามเมษายนลูกชายพ่อหลับอยู่ในบ้าน มีวิทยุแจ้งเหตุว่ามีเหตุเพลิงไหม้ที่หมู่บ้านกฤษดานครสามสิบเอ็ด
ลูกชายพ่อหลับอยู่ลุกขึ้นมาคือแบบรวดเร็วมากแต่งตัวออกไปปฏิบัติหน้าที่ทันทีไม่คุยกับใครในบ้านเลยด้วยซ้ำอะค่ะ
จนเจ็ดโมงเช้ารุ่นพี่ของลูกชายโทรไปหาพ่อ บอกว่าบ้านที่ไฟไหม้อะมันถล่มนะ ลูกชายพ่อติดอยู่ด้านในนะ อืม
พ่อบอกว่าตอนนั้นพ่อยังไม่ได้คิดอะไรมากนะคะเพราะพ่อยังเชื่อมั่นว่าลูกพ่อปลอดภัย ไม่ได้รับอันตรายอะไร
พ่อรีบไปที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะ เห็นว่าร่างลูกชายถูกทับอยู่พ่อเห็นนะคะ
ตอนนั้นลูกชายพ่อยังสื่อสารได้ครับยังคุยได้ค่ะยังตอบยังคุยกับพ่อ
บอกพ่อว่าร้อน หิวน้ำจะไม่ไหวแล้วนี่นะคะ พ่อบอกเห็นเลยว่าลูกอยู่ใต้ซากอาคารของบ้านหลังเนี้ย
แล้วบอกว่าจะไม่ไหวแล้วอะ แล้วเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง
ยังไม่สามารถช่วยนำร่างของลูกชายพ่อออกมาได้ จน ทนไม่ไหวแล้วก็ลูกชายพ่อคือเสียชีวิตนะคะ
พ่อบอกว่าเสียใจมากที่สูญเสียลูกชายไปกระทันหัน แต่อีกมุมนึงมันคือความภูมิใจอะค่ะ
ภูมิใจในตัวลูกชายที่ทำงานช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือผู้คนจนวินาทีสุดท้าย
วันนี้มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณก็เพราะว่าช่วงตีสี่ที่ผ่านมา
ปู่ของนายอัฐพลที่บวชเป็นพระอยู่ที่วัดสาราแดง
ฝันเห็นนายอัฐพลนายอัฐพลก็คือภาพซ้ายมือนะคะ
คือกู้ภัยที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
มาบอกว่าฝันเห็นค่ะพร้อมกับนายสุทัศน์นายสมัญญา
เดินมาเรียกหน้ากุฏิ มาบอกว่าร้อนมากหิวน้ำมาก
ก็เลยมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณในที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วก็เหมือนกับนำน้ำไปทำพิธีด้วย
คล้ายกับว่าไม่แน่ใจว่าที่ปู่ของนายอัฐพลฝันถึงอะค่ะ
เหมือนกับจะมาบอกลาหรือยังไง
หลวงปู่ก็เลยมาบอกคุณพ่อของนายอัฐพลว่า
ให้ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณซะเถอะ
เขามาเล่าให้ฟังว่าหลานสองคนเป็นจูงมือไปลา
ว่าจะไปแล้ว ว่าจะไปแล้ว

ถล่มแต่ด้านหน้าเขาบอกว่าอยู่ด้านหลัง
แล้วถามป๊อปเรียกป๊อปก็ยังมีการตอบสนองอยู่
แล้วพอตอนสายถึงได้นิ่ง

ดีกว่าเขาไปประสบอุบัติเหตุตามท้องถนนอะไรแบบนั้น

หลายหน่วยงานหลายคนคนใจบุญพยายามที่จะบริจาคเงินไปช่วยเหลือให้ทางครอบครัวนะคะ ครับ
ทั้งคนไทยคนไทยในต่างแดนอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
แต่คุณพ่อกับคุณแม่บอกว่าเราหารือกันแล้วว่าไม่ขอรับเงินช่วยเหลืออะไร
ไม่ได้จะเปิดบัญชีรับบริจาคอะไรใดทั้งสิ้นนะคะ
เพราะทุกอย่างที่ลูกชายทำเนี่ยทำด้วยใจไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรเลยจริงค่ะ
แต่หลายคนก็รู้สึกเป็นห่วงครอบครัวข้างหลังเพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยเสียสละจริงๆนะครับ
เสียสละด้วยชีวิต ซึ่งการมาอาสาทำงานก็ไม่ได้ว่า จะสุขสบายมากนักสำหรับชีวิตครอบครัว
ก็เลยอยากช่วยนะครับ แต่ครอบครัวของคุณอรรถพลเนี่ยคุณพ่อบอกไม่ขอเปิดรับบริจาคนะครับ
ท่านผู้ชมครับมีหนึ่งศพนะฮะหนึ่งในห้าที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นบุคคลที่อยู่ในบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
เพราะว่าตอนนั้นเขาหนีไฟไหม้ออกมาไม่ทัน นี่คือคุณพ่อคุณแม่นะครับ คุณพ่ออายุแปดสิบแล้วนะฮะ
คุณพ่อของนายเกียรติแพทเตอร์สัน ซึ่งในเกียรติชื่อเล่นชื่อทอมมี่นะฮะ อายุ สามสิบห้า ปีเป็นผู้ที่เสียชีวิต
วันนี้คุณพ่อ ชื่อว่าโรเบิร์ตนะฮะคุณพ่อโรเบิร์ตอายุแปดสิบมากับคุณแม่ นะฮะนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ส่วนภาพทางขวาคือภาพของในเกียรตินะครับตอนที่มีชีวิตยังทำงานอยู่ ก็ทำงานหลายอย่างนะฮะรวมทั้งสอนภาษาให้กับเด็กๆด้วยนะครับ
วันนี้นิมนต์พระมาเพื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับพระจุดธูปห้าดอกปักธูปลงที่พื้นดิน แล้วแม่ก็จุดอีกดอกหนึ่งทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกชาย ทำพิธีเสร็จก็เดินกลับไปที่รถนะครับ แล้วก็เรียกชื่อลูกชายก็คือทอมมี่ เรียกชื่อให้กลับบ้านนะฮะ
แล้วก็เดินไปยังรถที่มีโรงศพของลูกชายหลังจากไปรับศพมาจากโรงพยาบาล
นี่นะฮะช่วงของพิธีเชิญดวงวิญญาณ คุณพ่อก็อายุแปดสิบแล้วล่ะนะฮะ ก่อนที่จะมาจุดตรงนี้นะครับที่พิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
ทางครอบครัวของในเกียรตินะครับได้ไปติดต่อขอรับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชนะครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงที่ทำขั้นตอนทางเอกสารเรียบร้อย แล้วร่างของลูกชาย ถูกนำออกมาจากห้องชนะสูตรเพื่อนำขึ้นรถไปที่วัดนะครับ
คือญาติญาติครอบครัวนี่ต้องพยุงคุณพ่อโรเบิร์ตเลยนะฮะ เนื่องจากเกรงว่าจะทรุดไปนะครับเพราะอายุเยอะแล้วแล้วต้องมาเห็นศพลูกชาย นี่นะฮะ
คุณแม่ก็จุดทูบหนึ่งดอกเชิญดวงวิญญาณลูกชายกลับบ้าน นะฮะแล้วก็เป็นภาพเมื่อสักครู่ที่ว่าไปที่จุดเชิญดวงวิญญาณก่อนที่ที่เกิดเหตุที่บ้านไฟไหม้แล้วทรุดลงมา
นายโรเบิร์ตบอกว่าสามเดือนที่ผ่านมาไม่ได้เจอลูกชายเลยนะครับเนื่องจากตัวเองแล้วก็ภรรยาอาศัยอยู่ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
อมมี่นี่เป็นลูกชายคนเล็กตั้งแต่เล็กจนโตเป็นเด็กดีน่ารัก
ซึ่งตัวของคุณพ่อเนี่ยบอกว่าภูมิใจในตัวลูกชายมาก
ส่งไปเรียนต่อที่อังกฤษจนจบปริญญาโทได้เกียรตินิยมอันดับสอง
เรียนจบก็กลับมาทำงานที่กรุงเทพ
แต่หลังจากเกิดเหตุในครั้งนี้เกิดขึ้นก็ยังทำใจไม่ได้
เพราะว่าลูกชายเพิ่งอายุแค่สามสิบห้า จากนี้ไป จะไม่มีเสียงของลูกชายอีกแล้ว
ที่จะคอยโทรมาถามว่าพ่อกินข้าวหรือยังพ่อเป็นยังไงบ้าง
นี่เป็นประโยคที่ลูกชายเนี่ย จะโทรมาถามโทรมาเป็นห่วงพ่อตลอด
ส่วนศพของนายทอมมี่นะครับทุกผู้ชมครับครอบครัวนำไปประกอบพิธีทางศาสนา ที่วัดท่าพูดอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ ค่ะ คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปที่บ้าน
น่ะครับ
ภรรยาค่ะคุณบัวนะคะเธอเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยบอกว่า

หนึ่งคน ชื่อน้องโมนา อายุหกขวบนะคะ นายอัธพลคือรักน้องโมนามากค่ะ
ก่อนที่จะเสียชีวิตก็คือคืนก่อนเกิดเหตุนะคะ ตัวภรรยาบอกว่าเธอก็แชทคุยกับสามี
เธอก็ได้ขอรูปน้องโมนากับสามีเพราะว่าเธอเนี่ยทำงานอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน สามีก็ส่งรูปลูกสาวมาให้ดูนะคะ ครับ
พอตอนเช้านี่แหละโอ้โหคนโทรไปบอกว่าสามีเธอถูก
บ้านที่โดนไฟไหม้ถล่มลงมาทับเนี่ยเธอช็อกเลยนะเธอบอกเธอช็อกเลย
อันนี้คือภาพข้อความแชทนะคะที่ภรรยาคุยกับคุณอัธพลนะคะ
บอกขอรูปลูกมาหน่อยก็ส่งรูปลูกสาวไปให้ดู นี่ค่ะ เธอบอกว่าเธอช็อก อืม ครับ
ไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นสามีเธอที่ถูกบ้านหลังนี้ถล่มลงมาทับ
หลังเกิดเหตุเธอก็ ไม่ได้บอกลูกสาวนะคะลูกสาวก็หกขวบแล้วอะ
ไม่กล้าบอกไม่กล้าบอกว่าพ่อเสียชีวิต
ตอนแรกเนี่ยบอกลูกสาวว่าพ่อรถล้ม แต่สุดท้ายเธอตัดสินใจว่า
ยังไงลูกสาวก็สมควรที่จะได้รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น ลูกสาวควรจะได้รู้ความจริง
เพราะคุณพ่อคือฮีโร่นะคะในการช่วยเหลือผู้คน เธอก็บอกลูกสาว
ลูกสาวร้องไห้ตลอดค่ะ เด็กผู้หญิงอายุหกขวบคุณผู้ชม
ถามตลอดเลยว่าทำไมพ่อหนูต้องตายทำไมพ่อหนูต้องตาย
เธอก็บอกว่าเธอก็ตอบลูกไปแบบนี้นะว่าพ่อของหนูเก่งมากนะลูก
ถ้าคิดถึงพ่อให้มองไปบนท้องฟ้าเพราะพ่อของหนูจะอยู่บนนั้นค่ะ
ลูก โมนาสู้นะโมนาเป็นลูกใครคะ ลูกป๋า
นี่นะคะแม่ลูกค่ะ

แล้วน้องถามหาพ่อตลอด

คือยังไงก็ต้องบอกลูกอะยังไงลูกก็ต้องรู้

ก็เป็นกำลังใจให้น้องโมนาและครอบครัวนะคะ
แต่น้องก็ดูมีกำลังใจขึ้นดูมีกำลังใจมากขึ้น
ส่งกำลังใจไปให้กับครอบครัวที่สูญเสียจริง
คือเชื่อว่าผมเชื่อว่าถ้าโตไปแล้วน้องโมนาเนี่ยโตมากกว่านี้แล้วเข้าใจเรื่องราวมากขึ้นกว่านี้ก็จะยิ่งภูมิใจในตัวคุณพ่อมากยิ่งขึ้นไปอีกนะ ครับ นะคะ คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงทุ่มหนึ่งที่ผ่านมาคุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และเจ้า
ที่มูลนิธิร่วมกับตันยูได้นำพวงหลีด
ไปมอบให้กับครอบครัวของเจ้าหน้าที่อาสาสมัครดับเพลิงที่เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็มอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวที่สูญเสียด้วยค่ะ

มีเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตทั้งหมดสี่ท่านนะฮะ

วัดหนึ่งก็มีอยู่สามศพนะฮะ
อีกศพหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่วัดนครอินที่นนทบุรีนะครับ
ก็คือนายธนภพประภัยหรือว่าต้นอายุสี่สิบสี่ปี
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรีนะฮะ
ซึ่งสามารถนำร่างออกมาได้เป็นคนแรก

ตั้งแต่วันเกิดเหตุเมื่อวันเสาร์นะครับท่านผู้ชมครับ
พิธีศพมีอยู่ที่วัดนครอินทร์จังหวัดนนทบุรีนะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับครอบครัวของนายธนภพนะครับ
วันนี้เป็นการสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนที่สองนะฮะ
แน่นอนแล้วครับว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
มีครอบครัวมีเพื่อนกู้ภัยที่มาร่วมพิธีศพกันเป็นจำนวนมาก
ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยผู้สื่อข่าวของเรานั่งคุยอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ
นี่คือภรรยาของนายธนภพนะครับ
ชื่อนางสาวพัดพิมลศรีไพรอายุสามสิบเก้าปี
เธอบอกว่าสามีทำงานด้านกู้ภัยมายี่สิบห้าปีนะ

เป็นที่รักเป็นที่รู้จักในวงการกู้ภัยในจังหวัดนนทบุรี
ส่วนใหญ่เขาจะเรียกกันว่าพี่ต้นพี่ต้น
เป็นผู้ที่มีความชำนาญด้านการดับเพลิงมาก
ปัจจุบันอยู่ประจำหน่วยบรรเทาสาธารณภัย
ของมูลนิธิสยามนนทบุรีนะครับ
เวลาออกปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
คือภรรยาก็เป็นกู้ภัยเหมือนกันนะ

ปกติเวลาไปปฏิบัติหน้าที่จะไปด้วยกันทุกครั้ง
เป็นแบบนี้มาตลอดยี่สิบห้าปีตั้งแต่รู้จักกัน
จนมาคบหาอยู่กินด้วยกัน
ฉันสามีภรรยานะครับ

วันเกิดเหตุเนี่ยเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมา ช่วงเช้าตรู่เลยนะครับ
ตอนนั้น ภรรยาบอกว่านายธนภพ นอนอยู่ที่บ้าน แล้วได้ยินเสียง
เรียกวิทยุแจ้งเหตุไฟไหม้ ก็รีบออกไปเลยนะฮะแต่งตัวเตรียม
จะออกไปช่วยดับไฟ ส่วนภรรยาบอกว่า เดี๋ยวจะตามไปนะครับ
แต่สามีเนี่ยห้ามเอาไว้บอกไม่ต้องไปหรอกให้รออยู่ที่บ้าน
เดี๋ยวจะรีบไปช่วยเขาดับไฟแล้วจะรีบกลับมา
เธอก็เลยนอนพักผ่อนที่บ้านอาบน้ำแต่งตัวด้วย
เพราะว่าเช้าวันนั้นนัดกันไว้ว่าเดี๋ยวจะไปทำบุญที่วัดกัน
นี่ฮะแล้วสามีก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปทันที
ช่วงสักประมาณตีห้าหกโมงจนอีกสองชั่วโมงต่อมา
รุ่นน้องในหน่วยเดียวกันโทรมาตามเธอ
บอกว่าให้ไปที่ที่เกิดเหตุหน่อย
ถามว่าทำไมรุ่นน้องบอกว่ามาเถอะพี่ต้นเขารอพี่อยู่

พี่ต้นใส่ชุดอะไรไปดับไฟมีสัญลักษณ์อะไรยังไงไหม
เราก็เลยบอกว่าใส่ชุดดับไฟเขาปกติ
แล้วก็หมวกกาเหล็กเขาที่เขาใส่ไป
แต่ว่าสติ๊กเกอร์เขาจะติดเลขสี่สิบหกไว้อยู่ข้างหมวก
เขาก็ถามว่าเบอร์อะไรนะพี่บอกเบอร์สี่สิบหก
เขาก็เลยบอกว่าเออนั้นพี่มาที่เกิดเหตุเลยแล้วกัน
เขาก็ไม่ได้พูดอะไรมากเราก็เลยบอกมีอะไรเปล่า

น้องปิงบอกว่าพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยอยู่ไหนเนี่ย
บอกอยู่บ้านเขาบอกเออพี่รออยู่บ้านนะเดี๋ยวผมไปรับ
มาหาพี่ต้นเถอะพี่ต้นเขารอพี่อยู่
ภาคภูมิใจกับเขามากเขาเป็นฮีโร่
คือเป็นสิ่งที่เขาชอบเป็นสิ่งที่เขารัก
เขาก็จะพูดตลอดว่าเขาจะทำจนเขาทำไม่ไหว

มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่สะเทือนใจเหลือเกินนะฮะ

มีคนโทรมาบอกว่าให้มาเถอะ

แต่ไปถึงก็คือสามีติดอยู่ด้านใน

บ้านที่ไฟไหม้แล้วพังถล่มลงมานะครับ
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับนายอนนท์ลิ่มศิลานะครับ
เป็นรองประธานของหน่วยเหนือสามสาม
หรือว่าหน่วยบรรเทาสารภัยราชวารีนะครับ
บอกว่า นายธนภพเนี่ยทำงานกับเขามายี่สิบกว่าปี
อยู่ทีมเดียวกันมานะฮะตั้งแต่หนุ่มนะครับ
ซึ่งต้นเนี่ยเป็นคนขยันมากรักการช่วยเหลือสังคมมาก
ทุกครั้งที่มีเหตุรีบไปทันทีไม่มีอิดออด
แล้วไม่เคยสนใจด้วยว่าจะไปกี่คนยังไงคือจะไปก่อนนะฮะ
จะไปช่วยก่อนการปฏิบัติหน้าที่ก็จะขี่จักรยานยนต์ไป
เพราะว่าจะไปได้เร็วนะฮะอยากไปถึงที่เกิดเหตุโดยทันที
การสูญเสียนายธนภพถือว่าเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่
ของหน่วยกู้ภัยสยามนนทบุรีแล้วก็หน่วยบรรเทาสาธารณภัยด้วย
ที่สูญเสียบุคลากรที่มีบุคละที่มีคุณภาพไป
อันนี้กู้ภัยที่เราไปคุยด้วยนะฮะ ซ้ายมือคือจักรยานยนต์นะฮะ
วันนั้นคุณต้นก็ขี่ไป แล้วก็พอเกิดเหตุทาง ทีมกู้ภัยเขาก็นำกลับมาไว้ให้ที่บ้านนะฮะ ค่ะ อืม คุณผู้ชมคะส่วนครอบครัวของนายสุทั
เปลี่ยนกลัดอายุสามสิบแปดปีหรือคุณโอก็เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิต
จากเหตุการณ์นี้เป็นหนึ่งในฮีโร่นะคะ ต้องบอกเลยว่าทางครอบครัว
กเศร้าเสียใจจนไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูด
อย่างไรดีนายสุทัศน์ผู้เสียชีวิตมีลูก
อายุแค่เดือนกว่ากว่าเองด้วยครับนี่นะคะคุณแม่ค่ะ
คุณแม่รัฐดาอายุห้าสิบเก้าปีก็อยู่ที่งานศพของลูกชายที่วัดสารแดงนะคะ คุณแม่บอกว่าลูกชายคือ
หลักของครอบครัวหาเงินจุนเจือครอบครัว ครอบครัวของแม่เนี่ยมีอาชีพร้อยพวงมาลัยขาย
รายได้มันนิดเดียวอะค่ะแต่แม่บอกว่า มีความสุข
ที่ลูกชายแม่มีลูกน้อย
แต่สุดท้ายความสุขของแม่มันพังทลายไปหมด
เพราะลูกชายแม่ต้องมาเสียชีวิตนะคะแล้วหลานก็กลายเป็นเด็กที่ต้อง
สูญเสียคุณพ่อไปตั้งแต่อายุน้อย ส่วน
ลูกชายอีกคนของแม่ก็ไปปฏิบัติหน้าที่
เหตุการณ์นี้เหมือนกันคนนึงคือเสียชีวิตอีกคนนึงยังบาดเจ็บสาหัสนะคะ
นายสุรศักดิ์เปลี่ยนกลัดนะคะลูกชายอีกคนนึงของแม่
ปฏิบัติภารกิจนี้แหละตอนนี้ยังต้องรักษาตัวอยู่ในห้องปลอดเชื้อ
และอาการยังน่าเป็นห่วง คือเหตุการณ์ตอนนั้นนะคะ ตัวนายสุรศักดิ์เจ็บหนัก แต่ด้วยความเป็นห่วง
บโทรกลับมาหาพี่อาสาสมัครที่อยู่ในจุดเกิดเหตุเพื่อบอกพิกัดสุดท้ายที่เห็นพี่ชาย ว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนเนี่ย ครับ
ตัวเองเจ็บหนักนะคุณผู้ชมบอกพี่พี่อาสาสมัครบอกว่า
พี่ต้องช่วยให้ได้นะพี่ต้องช่วยมันให้ได้นะ
แต่สุดท้ายพี่ชายเสียชีวิตค่ะ
แม่ก็เลยบอกว่าแม่ก็ขอภาวนาทุกอย่าง
อะไรก็ได้ขอให้ลูกอีกคนของแม่ที่บาดเจ็บอยู่

ให้เยี่ยมแล้ว เขาจะ แบบกลัวเชื้อ เลยให้เขาไปอยู่ห้องปลอดเชื้อตัวเขาเข้าโรงพยาบาลเขาก็ไม่รู้บอกให้แม่ไปดูพี่ รีบไปดู
เขาอยู่ข้างในเขาอาจจะรอด เขาบอกอย่างนี้เขาเขามองเข้าไปเขาเห็นพี่เขาฉีดน้ำอยู่ แล้วมันพังคืนมาเขาก็ไม่เห็นอะไรแล้ว เขาบอกให้วิ่งไปเยี่ยมเขาเขาบอกให้แม่กับพ่อวิ่งมาดูพี่ คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านคุณสุทัศน์
หรือว่าคุณโอผู้เสียชีวิตน่ะนะคะครับบ้านเงียบเหงาเลยค่ะคุณผู้ชม
เจอแต่แม่ยายอะนะคะชื่อว่าคุณเหมียวนะคะ
กำลังไกลเปรย์เลี้ยงน้องโอมอะค่ะหลานอยู่ในบ้าน
น้องโอมก็หลับสนิทอายุเดือนกว่าเองนะคะเดือนนิด
ทุกคนในครอบครัวเขาไปงานศพกันหมด
คุณเหมียวบอกว่าลูกสาวกับลูกเขยเพิ่งจะมีลูกด้วยกัน
ตั้งใจว่าจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นแต่สุดท้ายหลานต้องกลายเป็นเด็กที่
ไม่มีพ่อตั้งแต่อายุน้อยน้อยแบบนี้นะคะแต่ทุกคนก็สัญญาว่า
เลี้ยงหนูน้อยคนนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
หลังเกิดเหตุค่ะก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
ด้วยความที่น้องโอมยังอายุน้อยมากเดือนกว่าเดือนกับไม่กี่วันอะ
แต่กลายเป็นว่าน้องโอมเหมือนกับรับรู้
เหมือนกับรับรู้ว่าคุณพ่อเสียชีวิตอยู่ดีก็ร้องไห้
ร้องไห้งอแงตลอดทั้งวันทั้งคืนครับเมื่อคืน
พาหนูน้อยคนนี้พาหลานไปนอนในห้องพ่อ
ที่นอนของพ่อ กลายเป็นว่าน้องโอม
เด็กวัยเดือนกว่าหยุดร้อง หยุดร้องแบบโอ้โห
ไม่มีเหตุผลหยุดร้องแล้วเงียบเลยไม่ร้องอีกเลยไปนอนบนที่นอนของพ่อ

ไม่รู้ว่าเขารับรู้อะไรได้บ้างหรือเปล่านะคะ
แต่ก็บอกเขาอยู่แต่เขายังชั่วแล้ว
ไม่ค่อยกวนมากเสียแรกกวนมาก
นอนที่นอนพ่อก็เงียบ ก็ร้องอีกแหละแต่ก็นอนได้
ก็กล่าวว่าจะมาเลี้ยงให้สักเขาเดินได้นะ
เวลาเขาไปของขายของตลาดบ่ายสองโมงเขาจะขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปด้วย
เราจะกลับบ้านแต่เราก็ดูให้อะยังไงก็ได้เราไม่
ซีเรียสเพราะเราอยู่บ้านเราไม่ทำอะไรแก่แล้วไง
นี่ฮะอีกหนึ่งครอบครัวนะครับค่ะท่านผู้ชมครับ
เรื่องของนายธนภพหรือว่าคุณต้นนะฮะ
หนึ่งในผู้เสียชีวิตเนี่ยมันมีประเด็นอยู่นิดนึง
เดี๋ยวผมขอไปดูตรงนี้หน่อยกันแล้วกันนะครับ
เพราะว่าวันนี้เราได้ไปคุยกับนายโทนทองสุกแก่น

ตัวนายธนภพที่เป็นอาสาสมัครมาด้วยกัน
เป็นหนึ่งในสิบหกของทีมงานผู้ร่วมก่อตั้งมูลนิธิ
ตามที่เขามีดาวล้อมรอบสัญลักษณ์ของมูลนิธิอยู่สิบหกดวง
ซึ่งตอนนี้ผู้ก่อตั้งทั้งหมดสิบหกคนเนี่ย
เสียชีวิตไปแล้วสองนะฮะ เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะ
ทุกดวงมันมีความหมายทุกดวงก็คือหนึ่งคนนะครับ
เป็นร่วมก่อตั้งขึ้นมาสิบหกคนต้นก็คือหนึ่งในหนึ่ง
ความศรัทธาต่อวีรบุรุษของผมผมก็จะทำตรงนี้
ก็เป็นท่าที่ท่าที่เขานั่งคุกเข่าแล้วก็ชี้มือ
ที่เราไปคุยด้วยวันนี้เนี่ยเพราะว่ามันมีประเด็นเกิดขึ้นนะครับ
ถ้าท่านผู้ชมเห็นภาพและจำได้ก็คือ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
เป็นช่วงที่มีการลำเลียงศพของนายธนภพ
เสร็จเรียบร้อยนะฮะไปที่วัดนะครับ
นนทบุรีนะครับแล้วหลายคนเอาไว้ว่าบางคนก็แล้วกัน
บางคนแล้วก็แล้วกันนะฮะตั้งคำถามว่าทำไมต้องมีการ
ปิดถนนปิดถนนอะไรแบบเนี้ยนะครับ ทำให้ทางเพจ
เฟซบุ๊กของทางมูลนิธิสยามนนทบุรีเนี่ยได้ชี้แจงนะฮะ แล้ววันนี้
นายโทนทองประธานมูลนิธิสยามนนทบุรีได้ชี้แจงกับเราอีกครั้งหนึ่ง
นะครับ บอกว่าขอชี้แจงให้เข้าใจอย่างนี้การเปิดไฟไซเรน
การปิดถนนประเด็นตรงนี้เนี่ยขอยืนยันว่าการรับศพนายธนภพ
จากนิติเวศมายังวัดนครอินทร์ ไม่ใช่การปิดถนน ตรงนี้นะฮะ แต่
เป็นการใช้เลนกลางในการขับรถแล้วต่อแถวกันเป็นขบวนเท่า
นั้น บางจุดที่มีรถของเจ้าหน้าที่คอยปิดจุดทางเข้าทาง
ขนานหรือปิดจุดกลับรถก็เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ
หากมีรถมาตัดผ่านขบวน แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยนายโทนทองในฐานะ
ประธานมูลนิธิสยามนทบุรีนะครับ บอกว่าอยากให้คนที่เห็นภาพ
นี้หรือเกิดความไม่สะดวกหรือเกิดความไม่สบายใจเนี่ย ก็อยาก
จะขอโทษไปด้วยนะครับอยากจะฝากความขอโทษไปถึงด้วยที่
ไม่เกิดความล่าช้าในการเดินทางซึ่งทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาประมาณ
สิบห้านาที แต่อยากให้คนที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้เปิดใจว่า ส่วน
หนึ่งก็เพื่อเป็นการสะดุดีในการนำศพของผู้ปฏิบัติหน้าที่
ในการเป็นอาสาช่วยเหลือประชาชนได้กลับบ้านอย่างสมเกียจ
หากมีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ใน
ประเทศต่างก็จะมีการไว้อะไรลักษณะแบบนี้ทุกครั้งแต่หาก
ไม่สะดวกหรือไม่สบายใจในช่วงเวลาที่เกิดขึ้นประมาณ
นาทีตรงนี้ทางมูลนิธิสยามนทบุรีก็ขอน้องรับความผิด
แล้วก็ขอแสดงความขอโทษมาณตรงนี้ด้วย ค่ะ คุณผู้ชมคะ
ทีนี้ค่ะมาดูบ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะบ้านสามชั้นที่เกิด
เหตุเพลิงไหม้แล้วก็ถล่มลงมาที่หมู่บ้านกฤษฎานคร
สามสิบเอ็ดเนี่ยนะคะครับทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับเจ้าของบ้านที่อยู่
ติดกันกับบ้านที่เกิดเหตุนะคะ เธอก็ไปชี้ให้ดู กำแพงข้าง
บ้านมันพังเสียหายมันถล่มลงมานะคะ แล้วก็พาไปดูที่
หลังบ้าน ว่าตอนที่เกิดเพลิงไหม้ใหม่ใหม่เนี่ยคนในบ้านปีน
กำแพงข้ามไปที่บ้านด้วยอืมคนที่ปีนข้ามไปพูดแค่ว่าบ้าน
ไฟไหม้ช่วยด้วยเธอบอกเธอก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกจนมีพี่
ชายกับน้องชายที่อยู่ท้ายหมู่บ้านก็รีบวิ่งมาเอาสายยาง
มาต่อช่วยดับไฟ แต่ไม่ทันจริงไฟมันลุกเร็วมากอะค่ะจน
สุดท้ายบ้านก็ถล่มลงมานะคะ
คนที่อยู่เขาเล่าให้ฟังแค่ว่ามี ได้ยินเสียงระเบิดแล้วก็ได้ยิน
เสียงคนอ๋อไม่ไม่ได้ไม่ได้บอกไม่ได้ถามไว้แล้วก็มีเสียงคน
ร้องจากทางหลังบ้านเนี่ยเขาจะได้ยินเสียงคนร้อง แล้วก็กระโดดลง
ไม่โดนบ้านเราดีใจแล้วแต่ว่าสักประมาณแค่ครึ่งชั่วโมง
ถัดมามันก็ถล่ม ถล่มนะคะก็ยืนอยู่หน้าบ้านนะคะ
ว่ากู้ภัยให้เราไปยืนข้างนอกตกใจไม่นึกว่ามันจะถล่มลงมา
แบบนั้นแบบในเวลาไม่กี่วินาทีพังลงมาเป็นนั้น

คือเจ้าของบ้านคนนี้ก็บอกว่าส่วนตัวไม่เคยได้พูดคุยกับเจ้าของบ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะ
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นเจ้าของบ้าน
ตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่ก็รู้แค่ว่าตรงนี้มีคนอยู่เยอะ
แต่ละวันมีรถมาจอดเต็มสองข้างทาง
เมื่อวานมีตัวแทนเจ้าของบ้านมาพูดคุยแล้วนะคะ
ตัวแทนเจ้าของบ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าจะรับผิดชอบ
ให้บ้านของเธอกลับคืนมาสู่สภาพเดิม
ซึ่งเธอก็ขอให้เจ้าของบ้านนำสิ่งของในวันเกิดเหตุที่โยนเข้าไปในบ้านเธอค่ะ
นำออกไปเพื่อให้กลับเป็นสภาพเดิมอะนะคะ
เธอก็บอกว่าปกติไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้เป็นประจำ
รู้สึกเสียใจและเห็นใจครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งหมด
พยายามเข้ามาช่วยคนออกไป
เมื่อวานนี้ก็ยินดีให้เจ้าหน้าที่ใช้พื้นที่บ้านของเธอค่ะ
เข้าไปนำร่างของทั้งห้าคนออกมาจากซากของบ้านหลังนี้
เมื่อคืนนี้เธอและคนในหมู่บ้านก็รวบรวมเงิน
ไปช่วยเหลืองานศพของผู้เสียชีวิตกันด้วยนะคะ
เมื่อช่วงบ่ายค่ะนายนรงรักคิดรักษาการหัวหน้าฝ่ายโยธา
สำนักงานเขตทวีวัฒนาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุ
แล้วก็บอกว่าบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ได้ยื่นแบบขออนุญาตก่อสร้าง
มีวิศวกรควบคุมงานอย่างถูกต้อง
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สิ้นสุดอายุปี สองพัน
แต่เจ้าของบ้านมีการยื่นขอก่อสร้างดัดแปลงเพิ่มเติมอีกครั้ง
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปี สองพัน
เนื้อที่ก่อสร้างประมาณหกร้อยตารางเมตร
วิศวกรโยธาเขตทวีวัฒนาก็เข้าไปตรวจสอบร่วมกับตัวแทนเจ้าของบ้าน
มาขออนุญาตเข้ารื้อถอนอาคารนะคะ
วิศวกรจะเข้าไปประเมินความปลอดภัยในการลื้อถอน
เบื้องต้นนะคะจะต้องไปล้อมพื้นที่ก่อนเพื่อความปลอดภัย
จากนั้นต้องลื้อถอนแผ่นเหล็กและสิ่งของ
แล้วก็ต้องใช้เครื่องมือหนักในการลื้อถอนนะคะ
แต่เดี๋ยวจะมีการประเมินพื้นที่ในภาพรวมก่อน
สำหรับการลื้อถอนนะคะต้องมีการประสานร่วมกันค่ะคุณผู้ชม

จะต้องเข้าไปตรวจสอบสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ก่อนด้วย
มีพยานบอกแบบนี้ค่ะ ว่าเขาเห็นแสงไฟเหมือนกับแสงไฟไหม้อะนะ ครับ
เริ่มจากชั้นหนึ่งของบ้านนะคะ ดังนั้นต้องมีการวางแผน อืม
ในการลื้อถอนบ้านหลังที่เกิดเหตุคือมันจะต้องหาสาเหตุให้เจอก่อน
ว่าสาเหตุที่เกิดเพลิงไหม้ที่ทำให้อาคารถล่มลงมาเนี่ยมันคืออะไร
ถึงจะได้มีการลื้อถอนกันได้นะคะ
บ้านใกล้ใกล้ที่ได้รับความเสียหาย เจ้าของบ้านหลังที่เกิดเหตุ
เขาก็พร้อมจะซ่อมแซมให้ การถล่มของตัวบ้าน
เกี่ยวกับโครงสร้างของบ้านหรือเกี่ยวกับความร้อน
ตรงนี้เนี่ยยังยืนยันไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะคุณผู้ชม
วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์บอกว่า
เดี๋ยวขอตัวอย่างก่อนตัวอย่างที่ต้องนำไปตรวจสอบ
นะคะก็คือก้อนคอนกรีตต้องไปตรวจสอบดูว่า
ก้อนคอนกรีตที่ก่อสร้างบ้านหลังเนี้ย มันทนความร้อนได้ขนาดไหน
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถนำอะไรออกไปจากบ้านหลังที่เกิดเหตุได้นะคะ
คือต้องให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าพื้นที่ก่อน ทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะครับ ก็ประสานว่า เขาได้รับแจ้งจากพยานว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยน่าจะอยู่ที่ชั้นหนึ่งแต่ณปัจจุบันเนี่ยโครงสร้างอาคาร
ชั้นสองชั้นสามอะลงมาทับทั้งหมดเลย ก็คือเดี๋ยวรื้อถอนไปถึงชั้นหนึ่งเราจะประสานไปทางผู้กำกับท่านผู้กำกับธรรมศาลา แจ้งพิสูจน์หลักฐานเข้ามาเก็บ เจ้าของบ้านหลังที่เกิดเหตุค่ะเราได้มีการรายงานไปตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ
ว่าตัวเขาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ
เราเข้าไปดูในเฟซบุ๊คของเขาในเออดิษรโสภา ครับ
เจ้าของบ้านหลังที่เกิดเหตุได้มีการโพสต์คลิปค่ะ นี่นะฮะ
ตอนที่ไปทดสอบระบบสแกนใบหน้าก่อนเปิดประตูเข้าห้องที่ชั้นสองอะนะคะ
จะมีการร้องเตือนให้ใส่หน้ากากอนามัยก่อนเข้า
นี่ค่ะแบบนี้สแกนหน้าแล้วก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยก่อน
ก่อนที่จะเปิดประตูเข้าไปแบบนี้
แล้วพอเปิดเข้าไปก็จะเห็นว่ามีข้าวของเยอะเลยนะคะ
อยู่ในห้องห้องหนึ่งในบ้านนะคะ นี่ค่ะ เป็นชั้นสอง
แล้วก็มีข้อความด้วย บอกว่านี่คือระบบที่ติดตั้งในบ้านหลังที่ไฟไหม้ไปครับ ครับ
ผมยอมรับครับว่าเต็มไปด้วยวัตถุไวไฟ
ถามว่ามีอะไรบ้างเขาก็โพสต์บอกเอาไว้ว่ามีหนังสือเรียนดำน้ำเป็นหมื่นเล่ม
มีหน้ากากอนามัยมีเจลแอลกอฮอล์สำหรับการบริจาค นี่นะคะ
แล้วก็มีลักษณะการทำเป็นพิพิธภัณฑ์ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
อันนี้เป็นของส่วนตัวของเขามีอุปกรณ์เทคโนโลยีต่าง
เจ้าของบ้านเขาก็โพสต์เอาไว้แบบนี้ตามที่เห็นหน้าจอเลยค่ะ
บอกว่าผมไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงวันนี้ผมไปทำบุญให้กับทอมมี่
ก็คือทอมมี่คนที่อยู่ในบ้านแล้วก็เสียชีวิตนะคะที่ติดอยู่ที่ห้องน้ำชั้นสองอะ
ก็ไปทำบุญที่วัดไทยในญี่ปุ่นนี่ค่ะ

เขาก็บอกว่าเปลวเพลิงเนี่ยมาจากป้อมยามเก่าภายในบ้าน
มีปั๊มลมเสียบปลั๊กเอาไว้ตลอดเวลา
แล้วมันก็ไหม้ที่นอนเบาะรถลามไปที่อุปกรณ์ว่ายน้ำโฟมพลาสติกอะไรแบบนี้ค่ะ
มีรายงานว่าในบ้านเนี่ยมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้
มีตู้เก็บเซิร์ฟเวอร์สามตัวอยู่ฝั่งซ้ายของตัวบ้าน
คาดว่าไม่ได้ถูกไฟไหม้นะคะก็เลยต้องรอการลื้อถอน
จะได้นำเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้เซิร์ฟเวอร์ของกล้องวงจรปิด
มาตรวจสอบหาสาเหตุของไฟไหม้เพิ่มเติมค่ะ ครับ สำหรับบ้านหลังนี้เจ้าของก็คือ
คุณอดีศรโสภาชื่อเล่นชื่อเอนะฮะคุณเออดีศร
หรือเขามีฉายาว่าเอมินเนียน นะฮะ ก็สืบเนื่องมาจากเรื่องของจุดยืนทางการเมืองของเจ้าของบ้าน ใช่ ค่ะ
เขาก็จะมีคลิปในยูทูปในอะไรอะค่ะถูกต้องฮะ
ก็จะมีป้ายข้อความติดอยู่ที่บ้านนะฮะคือถ้าใคร รู้จักคุณเออดิษร
ก็จะรู้จุดยืนทางการเมืองแหละใช่ไหมว่าอยู่ฝากฝั่งไหนนะครับ
แต่เหตุการณ์ไฟไหม้บ้านนะครับแล้วก็บ้านพังถล่มลงมามีผู้เสียชีวิตไปห้าศพ
ทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็คนในบ้านเนี่ย อันนี้มันก็คนละส่วนกับเรื่องของ
ความเคลื่อนไหวหรือจุดยืนทางการเมืองแต่พอเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับมีผู้ที่เข้าไปคอมเมนต์ บางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ปรากฏว่าวันนี้มีบริษัทสองบริษัทนะครับ ไล่พนักงานออกนะฮะ
อย่างคนนึงเนี่ยไปโพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องบ้านหลังนี้ที่เกิดเหตุนะครับ
ประมาณว่าบ้านถล่มพาชีวิตคนอื่นต้องโดนไปด้วยเจ้าของบ้านอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
ซึ่งปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เป็นพนักงานของบริษัทประกันภัยชื่อดังแห่งหนึ่ง ค่ะ
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ ทางบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตนะครับ
ได้โพสต์ข้อความบอกว่าทางบริษัท ขอแจ้งกรณีพนักงานโพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสมบนสื่อโซเชียล
และกระทบต่อความรู้สึกของผู้คนในสังคม ทำให้ เกิดความเสียหายกับทางบริษัทด้วย
แล้วก็เกิดผลกระทบต่อความรู้สึกของผู้คนจำนวนมากโดยเฉพาะญาติและครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย
จึงให้พนักงานคนนี้พ้นสภาพความเป็นพนักงานของบริษัททันที
อีกคนนึงนะครับทุกผู้ชมครับเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลแพทย์รังสิตนะฮะ
ได้โพสต์ประมาณอย่างนี้คำถามตั้งคำถามแบบนี้
แล้วก็มีอีโมจินะฮะเป็นรูปยิ้มรูปหัวเราะนะครับ
ทางเพจเฟซบุ๊กของโรงพยาบาลแพทย์รังสิตนะครับได้โพสต์ข้อความนะครับ
บอกว่าพนักงานคนนี้ถือว่า ได้โพสต์ข้อความไม่เหมาะสมนะครับ
ซึ่งเป็นการแสดงความเห็นส่วนตัวแต่เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม
และขัดต่อค่านิยมของบริษัท นอกจากการขออภัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
ยังได้ให้พนักงานผู้นี้พ้นสภาพความเป็นพนักงานของบริษัททันที
นี่เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ เอาไปต่อ